ต่อกันที่พี่ปูกระหนกวันกันหน่อยค่ะ
เพราะความใจดีเป็นเหตุให้ต้องอารมณ์เสียจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
กำลังไลฟ์ขายของอยู่ดีนะคะแต่บอกเลยว่า

บริจาคสักนิดสักหน่อยสักร้อยบาทก็พอ

เป็นใครใครก็สงสารนะคะ
อยากจะให้พี่ปูเนี่ยช่วยโอนเงินค่า

พี่ปูด้วยความสงสารค่ะเห็นแบบนี้

พี่ปูก็เลยโอนเงินไปให้เลยหนึ่งพันบาท
แล้วก็ส่งสลิปโอนเงินให้ชาวเน็ตรายนี้ด้วยค่ะ
ที่ตอนแรกส่งมาขอขอเงินเนี่ย
เขาก็บ่ายเบี่ยงบอกว่าบัญชีนี้ไม่ใช่ของเธอนะคะ

ใช้รูปในทางไม่ดีมาหลายครั้งแล้วค่ะ
พอพี่ปูเจอแบบนี้ก็เลยบอกว่าได้เลย
ถูกแอบอ้างมาขอความช่วยเหลือก็แล้วกันเอาอย่างนี้ไหม
สุดท้ายค่ะคู่กรณีกลับคำนะคะ
สารภาพเลยว่าบัญชีนี้เป็นของเธอเองค่ะเธอลำบากจริง

แล้วก็บอกด้วยว่าจะยอมโอนเงินคืนให้กับพี่ปูในวันรุ่งขึ้นนะคะ
พอเคลียร์กับคู่กรณีเสร็จค่ะพี่ปูก็โพสต์ร่ายยาวแบบนี้เลย
บอกว่าตีสามก่อนนอนเนี่ยก็ต้องมานั่งเสียใจที่สุดเลย
ต่อไปนี้จะไม่มีการช่วยเหลือแบบนี้อีกแล้วไม่น่ามาหลอกกันเลยค่ะ
ระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยก็มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ
เธอเองก็ยินดีที่จะโอนเงินให้ไปรายไหนช่วยได้ก็ยินดีช่วย
แต่ปรากฏว่าเป็นคนมาหลอกเงินค่ะเงินจำนวนนี้เล็กน้อยมากสำหรับปู
แต่คุณทำแบบนี้ต่อไปจะไม่มีใครกล้าให้กับคนที่เดือดร้อนจริง
นอนคิดดูนะคะคุณพี่ปูฝากไว้นะคะ
จากนั้นค่ะพี่ปูก็มาอัปเดตบอกว่าคู่กรณีที่มาหลอกขอเงินเนี่ย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามไปที่พี่ปู

จะเดินทางไปแจ้งความที่สอนอบางนาด้วยนั่นเองนะฮะ

เธอไลฟ์คุยไปขายของอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็ไม่ได้ไลฟ์แจกเงิน
แต่ว่ามันมีข้อความที่คุณผู้ชมที่เขาดูอยู่แล้วเขาเดือดร้อนเขาก็ส่งมาบอก
แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้เดือดร้อนจริงหรือเปล่า
อ้างกันไปเรื่อยนะคะแต่ว่าคนเนี่ยเห็นใจโอนเงินไปแล้วจริง
ก็น่าเข้าอกเข้าใจพี่ปูเหมือนกันนะมันอารมณ์เสียมันเสียอารมณ์
ไม่น่าทำเลยนะเพราะคนที่เดือดร้อนจริงจะไม่ได้รับความช่วยเหลือนะ